ร้าย ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย น้องไม่เคยได้สัมผัสน้ำทะเล น้องไม่เคย
ได้สัมผัสเม็ดทราย และพี่ๆกู้ภัยสานฝันให้เป็นจริงดูภาพกันหน่อยค่ะ ครับ
ให้คุณผู้ชมดูค่ะนี่คือเป็นภารกิจของพี่กู้ภัยไม่ใช่
เรื่องง่ายนะ เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะถูกถ่ายทอดแล้วก็โพสต์
กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐหรือว่ากู้ภัยมังกรชน
คนแชร์แบบเป็นหมื่นๆอะคุณผู้ชม เขียนแคปชั่นเอาไว้บอก
ว่าอาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่น้องวัยหกขวบมีโอกาส
ได้เห็นและสัมผัสน้ำทะเลเม็ดทรายครั้งแรกและอาจเป็นครั้ง
วัยหกขวบนั่นเองน้องอะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากเห็น
น้ำทะเลสักครั้งแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เลยทำตามความต้องการ
การร้องขอรถพยาบาลหน่วยกู้ภัยมังกรชลบุรีเนี่ยนะพาน้องไปทะเลเนี่ยวินาทีที่มาถึงที่บางแสนนะคะ
น้องได้เห็นทะเลตามความฝันของน้องนะ น้องยิ้มแล้วก็ดีใจมากๆอะค่ะ อืม
คุณพ่อนะ คือคุณพ่อถามเลยว่าอยากเอาขาจุ่มน้ำทะเล อยากสัมผัสพื้นทรายไหม
แล้วตอนนั้นน่ะพ่อหอมแก้มน้องตลอดเวลาแสดงความรักออกมา แล้วเห็นแววตาของพ่อนะ
คุณพ่อมีน้ำตาไหลออกมาตลอดเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งเนี่ยช่วงที่พาน้องไปจุ่มน้ำนะ
เอาขาจุ่มน้ำมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะต้องมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลอยู่แบบใกล้ชิดเลยกางร่มให้น้อง
แล้วนอกจากเอาขาได้แตะน้ำทะเลแล้วเนี่ย คือน้องบอกว่าอยากกินกุ้ง
ทุกคนไม่รอช้าค่ะไปหาซื้อกุ้งเผาให้น้องแค่น้องได้ถือกุ้งเผาในมือได้สัมผัสรสชาติของกุ้งเผาสักนิดนึงเนี่ยนะ
โอ้โห มีความสุขมากๆไก่เหลืองขึ้นชื่อของบางแสนน้องก็ได้แค่สัมผัสอะนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยนะพอถูกแชร์ไปเนี่ยบอกว่า ขอบคุณนะทุกคนที่ช่วยภารกิจครั้งนี้ส่งต่อความฝันของน้องที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
อยากเห็นน้ำทะเลสักครั้งในชีวิตจบภารกิจด้วยดีน้องปลอดภัยดีแล้วคนแชร์กันไปเยอะมากจริงๆอะค่ะไม่ใช่แค่นั้นนะ
พอหลังจากที่เรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปคุณผู้ชม สื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าทีวีเนี่ยนะคะ เอาน้องเอาเอาเรื่องราวของน้องเนี่ยไปถ่ายทอดใช่ไหม
คุณแม่ของน้องส่งข้อความนะแล้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะแม่ของน้องออสการ์ที่ทางมูลนิธิได้อำนวยความสะดวกพาน้องไปหาดบางแสน
แม่ต้องกราบขอบคุณที่นำเรื่องราวของน้องไปโพสต์แล้วมีคนแชร์เยอะ จนได้ออกข่าว แม่ ให้น้อง ดูนะ และ และบอกน้องด้วยว่าได้ออก ทีวี มีคนให้กำลังใจน้องเยอะเลยน้องมีความสุขมากจนน้องเนี่ยทำท่านี้ออกมาเองเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูคลิปสิบสี่วินี้ ดู กันเลยค่ะ อืมได้ ได้สู้ใช่ไหม ไปต่อใช่ ไหม โอเคโอเค สู้เออ เออเออเออเออได้ได้สู้ใช่ไหมไปต่อใช่ไหม เออโอเคคนให้กำลังใจเราเยอะมากเลยสู้ไหมลูก สู้ สู้ mini heart
แม่บอกว่าแม่ต้องขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ที่ทำให้น้องอยากสู้อีกครั้ง แล้วก็ทำให้พ่อแม่ครอบครัวของเราพร้อม
ที่จะสู้อีกนะคะ โหเป็น ครับ
กำลังใจให้กับน้องออสการ์แล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ ครับ ส่วนเรื่อง